มีคลัสเตอร์ฟันน้ำนมหรือคลัสเตอร์ของเด็กเกิดขึ้นอีกแล้วที่จังหวัดน่านนะฮะ
มาจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตะบนขึ่งนะครับในอำเภอเวียงสา
ตอนนี้ติดเชื้อแล้วยี่สิบสามคนโอ้ลูกเอ้
โควิดนะลูกนะคือเกือบครึ่งเนี่ยเป็นเด็กเล็กด้วย
และเป็นภาพสะเทือนใจเมื่อแบบเด็กบอกว่าแม่แม่อย่าเพิ่งเก็บของเล่นนะ
เดี๋ยวหนูไปโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวกลับมาเล่นต่อ
โอ้ไร้เดียงสา ไร้เดียงสา
น้องอากีล่าครับหนูน้อยวัยขวบเศษนะครับเก็บของเล่นเป็นระเบียบเลย
แล้วก็เดินขึ้นรถตู้ของโรงพยาบาลไปแบบนี้เลยนะครับ
เพื่อไปรักษาการติดเชื้อโควิดสิบเก้าส่วนแม่เนี่ยยังไม่แน่ชัดนะครับ
ว่าจะติดไม่ติดโควิดนะครับจริงจริงเธอจะตามลูกไปด้วย

ผลตรวจยืนยันให้แน่ชัดก่อนถึงจะถ้าถ้าคุณติดอะโอเคคุณเดี๋ยวคุณตามไปดูลูกที่โรงพยาบาลได้จากนั้นรถของโรงพยาบาลจึงตระเวนไปรับผู้ป่วยคนอื่นๆในชุมชนอีกครับนะฮะสำหรับคลัสเตอร์ฟันน้ำนมในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก

ขณะนี้พบผู้ติดเชื้อยืนยันแล้ว ยี่สิบสาม คนด้วยกัน
แล้วก็มีผู้ป่วยที่เป็นเด็กเล็กมากถึงสิบเอ็ดคน

แล้วก็อายุสูงสุดเนี่ยกว่าแปดสิบ

มากกว่าสามร้อยคนโอ้โหเยอะ
แล้วเด็กไปติดเชื้อโควิดยังไงล่ะ
จากการสอบสวนโลกเนี่ยเกิดจากครูพี่เลี้ยงเด็กครับ
มีญาติกลับมาจากจังหวัดสีแดงเข้มไง
มาอาศัยอยู่ร่วมกันแล้วก็ไม่ยอมแจ้งให้อสมทราบ
นี่ดูนะคนที่มาจากแดงเข้มถ้าคุณทำแบบนี้
คนอื่นเดือดร้อนกระทั่งเริ่มมีไข้
จึงเข้ารับการตรวจหาเชื้อผลออกมาติดโควิดครับ

คุณครูลายนี้มาอยู่ใกล้ชิดกับครูคนอื่น
กับเด็กในศูนย์ก็เลยกลายเป็นสัมผัสเสี่ยงสูงกันหมด
เบื้องต้นพบผู้ติดเชื้อนะครับยืนยันอย่างที่ผมบอกไปยี่สิบสามราย
เดี๋ยววันนี้เจ้าหน้าที่จะปูพรมสี่หมู่บ้านรอบนะฮะ
จะค้นหาเชิงลุกว่ามันระบาดไปถึงไหนแล้วครับ